คุณผู้ชมจำเหตุการณ์เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมได้ไหมครับ
ที่มีเสียคนหนึ่งเสียโก้ราชบุรีครับ
โดนยิงตายคารถเบนท์หน้าสนามไก่ชน
นี่เขาเป็นเจ้าใหญ่เป็นคนดังเหมือนกันนะ
โดนยิงตายที่หน้าสนามไก่ชนที่ปฐุมธานีนะครับ
ล่าสุดก็คือรวบตัวได้ยกทีมแล้ว
ทีมฆ่าโหดเสียโก้ครับ
ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กรกฎาคมครับ
เกิดเหตุการณ์ที่มือปืนบุกไปยิงถล่มนายอภิชัยหรือว่าเสียโก้
อายุ สี่สิบ ปี เป็นเซียนไก่ชนคนดังของเมืองราชบุรีนะฮะ

ตอนนั้นตำรวจก็แกะรอยคนร้ายจากวงจรปิด
ก็จะเห็นรถเก๋งสีดำต้องสงสัยมุ่งหน้าเข้าไปในซอยสนามไก่ชน
เส้นทางดังกล่าวนั้นห่างจากสนามไก่ชนประมาณสองร้อยเมตร
ไล่ดูวงจรปิดไปพร้อมกันครับคุณผู้ชม
และเข้าไปที่สนามชนไก่ นี่นะฮะ รถเบนซ์คันนี้นะ
เที่ยงสิบหกนาทีจากนั้นจะเห็นรถตู้สองคันครับ
นี่รถตู้คันนั้น รถเบนซ์ แล้วก็จะมีรถตู้ขับปิดท้ายอีกคันหนึ่งด้วยครับ
เหล่านี้เป็นหลักฐานที่ไล่จากวงจรปิดทีละตัวทีละตัวกล้องตัวที่หนึ่งตัวที่สองได้หลักฐานนี้นะฮะ
กล้องตัวที่ สาม และ สี่ ครับ ช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบสอง นาทีช่วงเย็นครับ
จะมีรถเชฟโรเรตสีดำต้องสงสัยเป็นรถเก๋ง
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้าด้านหลังขับเข้าไปภายในซอยสนามชนไก่
รถต้องสงสัยคันที่หนึ่งคันนี้ครับลูกศรชี้ที่หน้าจอ
วงจรปิดอีกตัวหนึ่งคือกล้องตัวที่ห้าจะเห็นรถต้องสงสัยอีกหนึ่งคันครับ
เนื่องจากว่าขับเข้ามาจอดติดเครื่องในซอยใกล้กับสนามชนไก่ตั้งแต่ตอนบ่าย
ที่ลูกศรสีแดงชี้ฮะเมื่อกี้เขาจอดนิ่งแล้วค่อยขับออกไป
นี่นะครับ รถต้องสงสัยคันที่สอง กล้องวงจรปิดตัวที่หกครับ
มุ่งหน้าเข้าไปในซอยสนามชนไก่ คดีนี้ตำรวจสภลาดหลุมแก้ว
ก็คาดว่าคนร้ายเป็นมือปืนรับจ้าง แล้วปมสังหารโหดมุ่งเอาไว้
หลายประเด็นทั้งชู้สาวและขัดแย้งส่วนตัว ล่าสุดนะครับ ตำรวจภูธรภาค
นำกำลังพร้อมกับอาวุธครบมือปิดล้อม สาม จุดในพื้นที่หมู่ หก
ตำบลสระพัฒนาที่กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมจับกุมแก๊งมือปืนที่รับจ้างครับ
จุดที่สองครับ จับกลุ่มตัวในณัฐวุฒิอายุ สามสิบเจ็ด คนชี้เป้าให้มือปืน
มีอาชีพเปิดคาแคร์และเป็นสมาชิกอบตแห่งหนึ่งด้วย คนจุด
ที่สามจับกลุ่มตัวนายวิจักรอายุสี่สิบเก้าเป็นมือปืนรับจ้างครับพร้อม
ของกลางนะฮะอาวุธปืนแมกกาซีนเก้ามม นอริงโก้หนึ่งกระบอกและ
พบยาบ้า สี่ร้อย เม็ด เหล่านี้คือของกลางและคนที่ตำรวจจับกุมได้
ตำรวจแยกผู้ต้องหาส่งไปสอบสวนขยายผลครับอภิชาติเนี่ยส่ง
ไปสอบที่สภ.ลาดหลุมแก้ววิจักมือปืนส่งไปที่อีกโรงพัก
หนึ่งในนครปฐมณัฐวุฒิไปอีกโรงพักหนึ่ง แยกกันไปสอบครับ
แจ้งสี่ข้อหาตามหมายจับศาลจังหวัดปทุมธานีฐานร่วมกันฆ่าผู้
อื่นครอบครองอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนและก็จ้างวานฆ่าครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลว่าผู้ต้องหาสามคนนี้เป็นคนใน
หมู่บ้านเดียวกันก่อนก่อเหตุเนี่ยโกรธเคืองกับผู้ตายคือ
เสียโก้เรื่องผู้หญิง ผู้หญิงชื่อดรีม ก็คือคนที่นั่งในรถมา
บ่อนไก่กับเสียโก้นะครับก็เลยตกลงกันว่าไปยิงเขาเลย
ละกัน มือยิงนายวิจักรเนี่ยนะครับรับสารภาพกับตำรวจบอกว่าได้
ค่าจ้างเป็นเงินสามแสนนายอภิชาติโทรติดต่อ นายณัฐวุฒิตาม
เสียโก้เข้าไปในบ่อนเป็นคนชี้ตัวชี้เป้าและโทรแจ้งให้
วิจักรเนี่ยลงมือก่อเหตุครับ
จากคำให้การของอภิชาติครับก็เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ
แต่ว่าคืนนั้นผู้หญิงก็ไม่ได้พูดถึงอภิชาตินะครับ
ตรวจสอบประวัตินายวิจักรมือยิงฉายาคือโต้งบ้านสะครับ
เขามีประวัติเคยก่อเหตุยิงรองนายกอบตดอนมะนาวจนตายมาแล้วนะฮะ
เพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกหนึ่งปี
ยิงทั้งรองนายกอบตจนถึงแก่ความตาย